คุณผู้ชมครับแล้วก็พาไปดูเรื่องราวอื่นกันต่อเนื่องเพราะว่ามีพี่คนหนึ่ง
โอ้โหเขาขายดิบขายดีในทางโซเชียล
เหรอเอาดีทางด้านขายของในโซเชียล
คือพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของในโซเชียลที่เขาไลฟ์สดเนี่ยมันมีมากมายหลายประเภท
แต่มันมีอยู่ประเภทหนึ่งคุณผู้ชมครับขายพวกอาหารตากแห้งอะ พวก ปลาตากแห้ง กุ้งแห้งปลาหมึกแห้งอะไรพวกเนี้ยอาหารปลาหมึกอ๋อ
แล้วเขาขายดีเป็นล่ำเป็นสรรแล้วก็โด่งดังมากในโลกโซเชียลทุกวันนี้
ดังมากขายดีมากวันละเป็นหมื่นนะบอกให้
ถ้าได้เห็นหน้าค่าตาผมเชื่อว่าคุณผู้ชม
ร้องอ๋อ เพราะฉะนั้นไปดูลีลาของพี่คนนี้กันก่อนเลยครับ
โอ้มาแล้วครับพี่น้องกระดิ่งกับผมครับกดแชร์ห้ากลุ่มเขียนหนึ่ง
แชร์หน้าเฟซหนึ่งไม่ต้องเสียค่าจะส่งแม้แต่บาท
แม่สาวน้อยทุกท่านซื้อกุ้งขนาดนี้ไปได้ มีแค่ห้าสิบกิโลเท่านั้น

ไม่ว่าคุณจะเป็นเบาหวานความดันไขมันเส้นเลือด
อุดตันโรคเก้าปวดข้อปวดเข่านิ้วล็อกปวดกระดูกท้องผูกคอผืด

คุณแชร์หนึ่งโลครับ คุณออยหนึ่งโลครับ

ใช่ ให้เลยได้ไหมให้ยัง

พี่คนนี้เขาชื่อว่านายอนุรักษ์สรรฤทัย
จังหวัดสตูนเขาดังมากในโลก
โซเชียล เนี่ยดึงเอาดึงเอาแล้ววิธีการขายของเขาเนี่ยโอ้โหโอ้แบบสาวน้อย ได้ยะอีกแล้วเนี่ย
ติดตามกันได้เลยวันนี้มาติดตามกันขายปลาตักแห้ง
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งแถมไปเลยกุ้งแห้งตัวโต
เพราะว่าแม่ของทุกคนนั้นต้องได้กิน กุ้งกิน กุ้งกิน กุ้ง
นี่ผมชอบมากเลยนะวิธีการขายของพี่แก
แล้วเวลาเขาพูดว่าแม่ฉันต้องได้กินนั่นกินนี่
ผมนึกถึงแม่ผมเลยนะ แม่คุณต้องได้กินอะไร
แม่ผมนี่ต้องได้กินส้มตำ ต้องตำปูปลาร้าด้วย
เวลาสั่งไปซื้อที่ตลาดแม่ฉันต้องได้กินส้มตำอะไรแบบนี้
คือมันจะนึกอยู่ในใจตลอดเวลาเช่นเดียวกันกับพี่คนนี้
เวลาเขามีออเดอร์จากลูกค้าเข้ามาเขาก็จะเข้าใจความต้องการของลูกค้าว่า
ซื้อไปให้คนในครอบครัวทาน ไม่ว่าจะเป็นกุ้งแห้ง ไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกแห้ง
ทุกคนในครอบครัวต้องได้กินแล้วนี่คือเบื้องหลังการถ่ายทำครับ
เวลาเขาเคาะกระดิ่ง เราจะเห็นแค่ด้านหน้าแบบนี้ใช่ไหม
แต่ว่ามีเบื้องหลังการถ่ายทำด้วยถูกต้องมีทีมงงทีมงานนะ
ถูกต้องทุกวันนี้แกไลฟ์สดนี่นะทีคนดูเป็นหมื่นนะครับ

ยอดขายถล่มทลายถือว่าประสบความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้นผมว่าเราไปลองฟังเสียงเขาหน่อย
ถึงไอเดียในการที่ทำเพจแบบนี้ขึ้นมาว่าเขามีแรงบันดาลใจมายังไงฮะ
โลแรกก็เอาปลาหมึกโชว์แค่สามกิโลแต่สามารถขายได้ยี่สิบเจ็ดกิโล
แต่ครั้งแรกที่ไลฟ์ขายไม่ได้ผมก็เลยไลฟ์อีกทีหนึ่ง
ผมคิดว่าถ้าเราไลฟ์สดแล้วเราคุยกับลูกค้าหรือว่าคุยที่คนที่อยู่ไกลทะเลเนี่ย
ให้เขาเข้าใจที่มาของอาหารทะเลตากแห้งเนี่ยผมคิดว่ามันจะทำให้เขาได้แบบ
รู้จักมันมากขึ้นและอยากจะลองกินมากขึ้น
คือแต่ก่อนว่าไม่รู้เลยปลาหมึกมันจับมายังไงปลาเค็มตัวนี้มันมาในรูปแบบไหน
มันเป็นยังไงผมจะเล่าใส่สตอรี่เข้าไปในเรื่องราว
จนทำให้พวกเขาเนี่ยเกิดความสนใจนะครับแล้วก็ซื้อสินค้าเราไปกิน
เห็นไหมผู้สื่อข่าวของเราลงไปถามเนี่ยนะ
เขาบอกเลยนะว่าตอนแรกที่เขาไลฟ์สดเนี่ยขายไม่ได้นะครับ
คนเรามันจะประสบความสำเร็จมันไม่ใช่แค่ทำครั้งแรกแล้วมันได้เลย
แต่เขามีความพยายามพอทำครั้งแรกไม่สำเร็จไม่เป็นไร
ทำไปเรื่อยปรับปรุงให้มันดูดีให้มันแบบน่าสนใจ
แล้วทุกวันนี้นะครับเขากลายเป็นโรงงานใหญ่ไปแล้ว
อาหารทะเลตากแห้งจังหวัดสตูนนะยอดจำหน่ายสินค้า
ส่งออเดอร์พัสดุของเขาเยอะมาก
แล้วตอนนี้เขาทำยังไงรู้ไหมน้องใบตอง
ตั้งเป็นบริษัทแล้วชื่อว่าอาซันอาหารทะเลแห้งจำกัด
โอ้โหต้องขอปรบมือให้กับอาซัน อาซันสุดยอดเลยค่ะ
คุณอนุรักษ์นี่แหละสุดยอดเก่งจริงเลยนะครับ
แล้วทุกวันนี้ออเดอร์เพียบ ส่งแทบไม่ทัน โอ้แม่สาวน้อยทั่วประเทศตอนนี้
โอ้แม่สาวน้อยเนี่ยคุณผู้ชมจะให้ดูนะว่ายอดแบบส่งของเขาอะ
อืม เยอะมากอันนี้ดิฉันเข้าไปแอบดูนะ นี่ไปแอบส่อง
แอบส่องอยู่ในแฟนเพจเฟซบุ๊คของเขาอะค่ะ
แล้วก็เขาจะมีวิธีบอกว่าอย่างแบบอาหารที่เขาขายเนี่ย
ก็จะมีอะไรบ้างอย่างเช่นนี่เมื่อฉันได้กินปลาแหลมตะลุมพุก
นี่ก็คือปลาที่ร้านเขาขายใช่ไหม
แล้วก็มีอันนี้หิวข้าวทอดปลากุเลากินกับข้าวสวยร้อนโอ้ย
ปลากุเลาเนี่ยกินกับข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยมาก อร่อยมากอะ
ยอดเลยนะคุณผู้ชมถ้าสนใจผมย้ำเรื่องของแฟนเพจเขานะฮะ
แฟนเพจเฟซบุ๊คก็คืออาหารทะเลตากแห้งจังหวัดสตูน
ก็ลองเข้าไปดูกันได้อย่างที่น้องใบตองเขาเข้าไปส่องดูนะฮะ
ไอเดียดีแบบนี้ก็สนับสนุนนะคนทำมาหากินนะคะ
อุดหนุนกันได้สำหรับใครที่สนใจนะ แม่ฉันต้องได้กิน กุ้งแม่ฉันต้องได้กิน กุ้ง